ดูกันที่เรื่องความฝันของกล้องห้วยไร่กันบ้างดีกว่า
โค้งสุดท้ายก็ให้มันตีโค้งกันไปคุณผู้ชมค่ะ
เจ้าตัวเนี่ยโพสต์ตั้งแต่เช้าตรู่เลยนะคะ
เล่าความฝันบอกว่าเขาฝันนะว่ามีคนเอาข้าวสารมาให้หลายกระสอบเลย
มียกทองคำมาให้หลายถาดด้วยเอามาให้ที่ครัวบ้านป่าในสนามห้วยไร่อิรีน่าเนี่ยนะคะ

ทางด้านภรรยาสาวน้องเบลก็รีบมาโพสต์ป้ายทะเบียนที่มีรอยแปลก

แฟนคลับก็ใจดีค่ะไปตามสืบตามเสาะเลขที่ตั้งของสนามห้วยไร่อิลีน่า
นี้นะคะเอามาฝากชาวเน็ตก็คือเลขที่สองสองศูนย์แปดศูนย์นั่นเอง
สองสองแปดศูนย์นะคะเขาตีความฝันกันไปนะคุณผู้ชม

รวมไปถึงคนนี้ก็ฝันแปลกเหมือนกันค่ะ
ฝันแบบขนลุกนะเบิ้ลปฐุมราช
เขาบอกว่าฝันว่าตัวเองลงไปจับปลาในน้ำ

เบิ้ลบอกว่าตอนนั้นเนี่ยกลัวจนใจสั่นเลย
มันเข้ามาใกล้ค่ะแล้วมันก็สายหัวเลยนะ
เหมือนจะสื่อสารว่าไม่ต้องกลัว

นี่แหละเบิร์ตเอ้ยไม่ต้องตกใจฝันดี

ส่วนอีกคนนึงแล้วกันนะคะพี่วีวีรภาพ

โพสต์รูปลอตเตอรี่โชว์หลาไว้แบบนี้เลยจ้า

เลขเบิ้ลก็มีนะจ๊ะลองมองสิ

งวดนี้มันก็สุดท้ายจริงแล้วนะคะ
ในคอมเมนต์ค่ะก็มีแฟนเข้ามาอวยพรกันเพียบเลย

สาธุค่ะ
ติดตามไทยรัฐทีวีของเราบ่ายสองโมง